งั้นไปที่เชียงรายกันบ้างผมพาขึ้นเหนือเลย
ไปที่วัดห้วยปลากั้งอันซีนของที่จังหวัดเชียงรายเขาครับ
อันซีนของเชียงรายเขาเลยใครเคยไปบ้างนี่ดู
ที่นี่คือวัดห้วยปลากั้ง ใช่ครับ อยู่ที่ ห้าห้าสาม ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
บอกให้ถูกพิกัดกันเลยทีเดียวจะได้ไปกันให้ถูกกันนะครับ
นี่คืออีกหนึ่งวัดสวยของเชียงราย แล้วสถานที่ตั้งของเขาธรรมชาติธรรมชาติ
ภูเขาล้อมรอบโอ้โหแล้วสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์แบบสวยงามจริง
ไฮไลท์ของที่วัดนี้ องค์เจ้าแม่กวนอิ่มขนาดใหญ่มหึมาที่เห็นอยู่ด้านนอกนั่นน่ะ
บอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะสูงตั้งเจ็ดสิบเก้าเมตรโอ้โหหรือว่าเท่ากับตึกยี่สิบหกชั้น
ไม่ใช่องค์นี้นะแต่องค์ที่อยู่ด้านนอกสีขาวอะ
แต่ที่ด้านในเมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะได้พบเจอกับองค์เจ้าแม่กวนอิม
ปางประธานพรหรือปางต่างๆแตกต่างกันออกไปแต่ที่น่าสนใจคือเขาแกะสลักด้วย
ไม้จันหอมครับไม้จันหอมนี่เขานำเข้านะ จีนนะ อินเดียนะเมียนมานะ
โอ้โหมีมากมายหลายเขาเรียกว่าอะไรหลายรูปลักษณ์รูปลักษณะก็คือหลายปางนั่นเอง
คุณผู้ชมฮะหลายคนไปกราบไหว้ที่นี่ต้องไปไหว้ให้ถูกปางถูกความต้องการของคุณนะ
เพราะว่าเขามีเจ้าแม่กวนอิมปางประธานยศตำแหน่ง
อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมล่ะไปกราบไหว้ที่องค์นี้
แล้วมีปางประธานทรัพย์เรื่องของเงินทองโชควาสนาและความสำเร็จ
สำหรับคนที่อยากเปิดร้านค้าขายก็ไปไหว้ที่ปางนี้
แล้วถ้าใครอยากมีบุตรอยากได้ลูกก็ไปไหว้ที่ปางประธานบุตร
เนี่ย เขาบอกว่า ได้ บุตรได้ลูกกลับ มาเป็น แถวเลยทีเดียว เชียว นี่ไหนใครเคย มาแล้วเป็นยังไง บ้าง คอมเมนต์บอกกัน หน่อย
ว่ากันไปตามความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
แล้วยังไงซะอยากจะดูเพิ่มเติมความสวยงามที่วัดนี้